ดูที่หาดใหญ่กันหน่อยนะครับหลังจากมีแก๊งเป็นขาใหญ่
สองแก๊งเขาไปดวนปืนถล่มกันกลางเมืองนะฮะตรวจสอบไปตรวจสอบมา
รู้ตัวแล้วนะครับก็เขาเคยมีการประกาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก็กำลังที่จะวางแผนจับกลุ่มอยู่นะครับทางด้านของความคืบหน้าเหตุสอง
แก๊งขาใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขราครับขับรถเก่งใช้อาวุธปืนยิงถล่มกัน
เกือบยี่สิบนัดบนถนนจตุอดีศรหน้าโรงแรมหันศาเจบีกลาง
หาดใหญ่เมื่อคืนครับโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ
หรือว่าเสียชีวิตแต่ว่ามีชาวบ้านเนี่ยรถเสียหายไปสี่คันนะครับ
ล่าสุดวันนี้ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
จับภาพเอาไว้ได้พอดีระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายขับรถไล่ยิงกัน
จนไปถึงบนถนนตั้งแต่ถนนสามชัยจนไปถึงถนนจุติอดีศรครับ
กระทั่งรถอีกคันนั้นเสียหลักหมุนคว้างอยู่เนี่ยเป็นคลิปนี้นะฮะ
แล้วก็ถูกรถอีกคันนั้นกระหน่ำยิงใส่ชุดใหญ่ทีเดียวก่อนที่จะขับรถหลบหนีไป
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่ตำรวจนั้นจะเก็บไว้ในการไล่ล่าแล้วก็คลี่คลายคดีนี้ครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยสังคฐาวรผู้กำกับการตำรวจภูทรหาดใหญ่
จังหวัดสงคราวก็เปิดเผยว่าตอนนี้ตัวของผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ย
รู้แล้วนะครับทางพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อยืนยันตัวบุคคลแล้วก็ขอสารออกหมายจับเนี่ยฮะเป็นคลิปนี้ออกมานะฮ
เพราะว่าหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่มัดตัวคือคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่
ส่วนหลักฐานอื่นก็มีทั้งปอกกระสุนปืน
ซึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนสิบเก้าปลอกเป็นขนาดเก้ามมสิบสี่ปลอก
แล้วก็จุดสี่ห้าอีกห้าปลอกด้วยกัน
ซึ่งเป็นรถของหนึ่งในคู่กรณี
ตอนนี้พบว่าผู้ครอบครองเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า
ไปตรวจสอบเก็บลายนิ้วมือแฝงอีกครั้ง
ส่วนรถเก๋งอีกคันก็กำลังเร่งหาเบาะแสอยู่นะครับ
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นการยิงประทะกัน
ระหว่างขาใหญ่สองแก๊งที่อำเภอหาดใหญ่
ระหว่างอวนเซ็งตึงกับศักดิ์ผาสุก

มีการโพสต์ภาพในการไลค์นะฮะ
เป็นการไลฟ์สดท้ายิงกับศักดิ์ผาสุก

กระทั่งทั้งสองฝ่ายไปเจอกันแล้วก็ขับรถไล่ยิงกันตามคำท้านั่นเอง

ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าหลักฐานที่พบนั้นจะนำไปสู่การจับกลุ่มของทั้งสองแก๊งได้หรือเปล่านะครับ